คุณผู้ชมคะทีนี้หลายคนที่ตามข่าวนี้มาตลอดตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
น้องสามารถออกมาจากถ้ำหลวงได้แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็รอเฝ้ารอติดตามอาการของน้องว่าแต่ละวันอาการของน้องดีขึ้นยังไงบ้าง
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวน่าประทับใจนะคะ
ว่าน้องเขาใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำกันยังไง
หลายคนเห็นโพสต์นี้แล้วก็มีการแชร์ไป
ตอนนี้ดิฉันเข้าไปดูล่าสุดเนี่ยนะคนแชร์ไปเป็นแสนแล้วนะคะ
โดยนี่เลยค่ะที่สวมกอดน้องอยู่ก็คือพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน

ใช่ค่ะหรือว่าหมอภาคที่เราเรียกกันว่าเป็นคุณหมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ยังจำได้ใช่ไหมคะตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่มีนักประดาน้ำชาวอังกฤษไปเจอน้องๆ
หลังจากนั้นหมอภาครวมถึงหน่วยซิลเนี่ยเข้าไปไปดูแลไปเนี่ยค่ะ
หมอภาคก็ทายาให้น้องที่โดนน้ำกัดเท้าใช้ชีวิตกินนอนอยู่กับน้อง
จนสามารถนำตัวน้องๆออกมาได้คือ เก้า วันที่อยู่กับน้องๆอะค่ะ
คือได้ไปเยี่ยมน้องที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
หลายภาพเลยนะคะที่คุณหมอภาคโพสต์เนี่ยเป็นการสวมกอดน้องๆ
สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความเป็นความประทับใจกับทีมหมูป่าค่ะ
สิ่งที่ผมประทับใจเด็กทีมหมูป่ามีสามข้อนะคุณผู้ชม
ข้อแรกคือความสดใสซื่อความความใสซื่อเดียงสา
โลกในแง่ดีมีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม
แม้ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่วิกฤต
ทุกวันเด็กจะไปขุดโพรงหาทางออกโดยใช้เศษหิน
ได้ลึกถึงห้าเมตรเลยทั้งที่ไม่ได้กินข้าวกัน

ข้อสองหมอภาคพูดถึงเรื่องระเบียบวินัยค่ะ
บอกว่ามีวินัยรวบรวมเศษขยะหลังกินแต่ละมื้อ

โค้ชเอกก็สอนเด็กเสมอว่าไม่ให้เก็บสิ่งของจากในถ้ำ

ซึ่งเด็กทุกคนก็เชื่อฟังและปฏิบัติตามเป็นอย่างดี
ข้อ สาม โค้ชเอกจิตใจดีงามเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง
หมอภาคบอกด้วยนะคะบอกว่าผมแอบสังเกตเห็นตั้งแต่วันแรก

โดยแบ่งอาหารในส่วนของตนให้เด็ก
ผมมั่นใจในการดูแลเอาใจใส่เด็กอย่างดี
ก่อนที่ทีมจะมาพบเด็ก
เพราะว่าสุขภาพกายและใจของเด็กทุกคน
ดีกว่าที่ผมคาดการณ์เอาไว้มากเลยทีเดียว
เด็กทีมหมูป่าทุกคนทราบถึงความเสียสละของทุกคน

และผมมีความมั่นใจว่าเด็กหมูป่าจะเติบโต
เป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมของประเทศ
ทำคุณประโยชน์และชื่อเสียงให้ประเทศไทย

นี่ค่ะเป็นข้อความที่หมอภาคโพสต์

เข้าไปดูประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าครั้งแล้วนะคะ
คนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคุณสืบสกุล
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้กำลังใจหมอภาค
โดยเฉพาะรูปที่หมอภาคโพสต์เนี่ย
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะที่วงกลมเนี่ย
เห็นรอยยิ้มของโค้ชเอกมองเด็กทุกคนอย่างจริงใจ
นี่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพ
อีกหลายภาพเลยแหละที่น่าประทับใจนะคะ

หมูป่าเดี๋ยวเราเจอกันที่โคราชนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางที่จังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหเขาเตรียมต้อนรับหมอภาคกันแล้วนะฮะ
เพราะว่าหมอภาคเป็นผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่๓
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของชาวโคราชเขาด้วยนะฮะ
แล้วก็หมอภาคถ้ากลับโคราชแล้วเขาบอกน้องบอก
แล้วไปเจอกันนะที่โคราชทิ้งท้ายไว้นะครับ